ถูกต้องสำหรับสมาชิกพักพลังประชารัฐทั้งสี่รัฐมนตรีนะคะ
เปิดตัวปุ๊บเหมือนระเบิดลง
ความเห็นแล้วก็เสียงวิภาควิจารณ์ออกมาเยอะมากจากนักการเมืองนะคะ
โดยบอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ามันเหมาะสมหรือเปล่า

คือเขาทวงถามเรื่องของสปีริตว่าคุณมีหรือเปล่า

มันได้เหรอมันไม่ได้ผิดกฎหรืออย่างไร

การเมืองเริ่มร้อนแรงขึ้นมาแล้วครับ

เหลือเวลา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด วันเท่านั้น

ก็คือสี่เดือนกับยี่สิบสี่วันเนี่ย

ประเด็นข่าวเรื่องของการเมือง

ปกติขีดเส้นใต้การเมืองจะอยู่คืนวันเสาร์

พรรคพลังประชารัฐ

มีเสียงถามหากันมาเยอะ

นายกกับสี่รัฐมนตรี

ไม่รู้จักกะละเทศะ

กรอบศักดิ์ยันสี่รัฐมนตรี
พร้อมออกเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม

ก็กลายเป็นประเด็นร้อนอย่างที่ว่า

รัฐมนตรีสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์

รัฐมนตรีสุวิทย์เมสินทรีย์

รัฐมนตรีกรอบศักดิ์ภูตระกูล

หากผมจะลงหาเสียงในนามพัก

คุณกรอบศักดิ์ผู้ตระกูล

จะไม่มีการใช้เวลา
และทรัพยากรต่างของรัฐ

ซึ่งจะต้องตอบคำถามว่า

ฟังท่านรองวิศนุเครืองามหน่อย

ต้องระวังอย่าเอาเวลาราชการ

ในอดีตไม่มีปัญหาอะไร

ยุบสภา แล้วก็มี

ลงไปทำกิจกรรมพักของตัวเอง

คือ อย่าใช้เวลาหลวง

ใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบ
มีกำหนดไว้อยู่ในรัฐมนูล
ให้ต้องวางตัวเป็นกลาง

รัฐมนตรีทั้งสี่คนแยกแยะได้

คงคิดพิจารณากันแล้ว
นี่มือกฎหมาย

คำอธิบายคำยืนยัน

เพื่อไทยกับประชาธิปัตย์นั่น

เพราะว่ายังไงเขาก็

อย่างอาจารย์สดศรีสัตยธรรม

เนี่ยเอื้อประโยชน์ที่จะเกิดขึ้น

แต่เป็นมารยาททางการเมือง

หรือไปในนามรัฐมนตรี
ก็ต้องไปพบกับข้าราชการ

ทีนี้ประเด็นที่ควร

ก็พุ่งเข้าไปหาสี่คนนี้

รุนแรงมากขึ้นมากขึ้น
ถามว่าจะทนทานไหวไหมครับ

มาประสบการณ์ของการทำข่าว

บางทีคนสองคนเจอเรื่องเดียวกัน

สุดท้ายขึ้นมาก็อยู่ไม่ได้

ไม่ได้รับคำชมว่ามีสปีริต

ลาออกเร็วกับลาออกช้า

แล้วไหนจะเจอปัญหา

สถานการณ์ของพักพลังประชารัฐ

กรรมการบริหารพัก

ครับ ถ้าพูดความจริงทั้งหมดเนี่ย

คนเขารู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองแล้ว
แต่เมื่อพูดความจริงไม่หมด
สิ่งที่ประชาชนตั้งข้อหาก็คือว่า
เห็นประชาชนกินแกรบกินลำหรือยังไง
คิดว่าประชาชนไม่รู้เหรอว่าอะไรเป็นอะไร

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ถูกตั้งคำถามว่า
เป็นนอมินีของใครหรือเปล่า
ตั้งพักขึ้นมาเพื่อจะรองรับการสืบทอดอำนาจหรือเปล่า

ก็ต้องตอบไปว่าไม่เกี่ยว

แล้วก็จะเสนอชื่อคุณอุตมะเป็นนายกรัฐมนตรีด้วย

แล้วอย่างนี้ยังไม่ทันไร
ก็พูดความจริงกับประชาชนไม่ได้เสียแล้ว

เพราะว่ามาเปิดพักในช่วงที่เป็นปัญหาอย่างนี้

ก็ต้องทนแรงเสียดทานเรื่องนี้

คุณอุตมะนั่นท่านบอกว่า
นี่คือการตัดสินใจเปลี่ยนชีวิตที่สำคัญ
นี่คือการตัดสินใจเปลี่ยนชีวิตที่สำคัญ
จากบทบาทของนักวิชาการ
บทบาทของคนเคยทำธุรกิจ
แล้ววันหนึ่งก็ลงสู่สนามการเมือง

ก็กลายเป็นอนุบาลได้ครับ

ผลพวงจากการ

จะทำงานไปได้สักกี่วัน

ท่านจะลงมาสู่สนามการเมือง
ไม่ต้องไปตอบคำถามอย่างอื่นเลย

อาจจะต้องไปทำความเข้าใจกันใหม่ไหมคะ?
ว่าการเมืองจริงแล้วต้องเล่นยังไง

ต้องเตรียมความพร้อมตัวเองยังไง ก็นั่นแหละสิ

ชีวิตผมเนี่ยผมเจอคนเก่ง

อย่างที่คุณสุภาพบอกสี่รัฐมนตรีจะอยู่ในหน้าที่
ทำงานต่อได้อีกกี่วันกี่เดือน

บางทีสิ่งที่คิดกับสิ่งที่เป็นมันคนละเรื่องกันนะฮะ